คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสีสันจากโควิด สิบเก้า และการที่เราต้องมีสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ
นั่นก็คือแมสนั่นเองนะครับ
และคราวนี้มีไอเดียที่บอกว่าโอ้โหแมสของคุณจะดูแพงขึ้นมาทันที
แพงจริงคุณดูสินี่คือทองคำซึ่งเป็นสายคล้องแมส

คือทองจริงใช่ไหมแต่ว่าคนใส่เขาอยู่ในร้านทองถูกไหม
ใช่แล้วทองที่เป็นสายคล้องเนี่ยเป็นทองคำหนักสิบบาท

ใช่ดูเมื่อยบ่าไหล่มาก นะฮะ
สาขาพานทองได้มีการโพสต์ภาพหน้ากากอนามัยที่ มีไอเดียที่ทำยังไง ค่ะ
ให้โลกจำนะฮะให้ปังปุริเย่ปังปุริเย่แปลว่าอะไรคุณ

เออให้คนต้องหันมามองเนี่ย
ก็เลยออกแบบสายคล้องแมสทองคำน้ำหนักสิบบาทขึ้นมา
คล้องไว้ดูไฮโซขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ

ระวังนะแต่เดี๋ยวนี้ทองแพงใช่ไหม

ระวังนะล่อตามวลมิตรมากเลย

แล้วบางคนบอกว่าเท่มากแม่

เขาก็เตือนกันไว้ไงคุณบอกว่าโอ้โหอลังการจริงนะ
แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกมันต้องระวังหน่อย
เพราะว่าล่อตาล่อใจโจรเหลือเกินนะครับ

ออกแบบแนวออกแบบทองอะไรมาแบบนี้นะ

ยังมีเส้นเล็กนะที่เขาทำแบบว่าไปคลอง
คือถ้าใครอยากได้ก็เอาไปใช้ได้จริง

แต่ว่าใส่อยู่ในบ้านแล้วกัน
ใส่ออกนอกบ้านแล้วมันคล้องอยู่ด้านหลังของคอ

เมื่อกี้ที่ห้างทองเดือนเพ็ญสาขาพานทองใช่ไหมเขาโพสต์ออกมา
ทีนี้มันมีอีกหลายที่ที่ห้างทองเขาโพสต์ออกมาเหมือนกัน
อย่างห้างเพชรทองแม่กิมตีโพสต์ออกมาเหมือนกันนะครับ
บอกว่ายุคสมัยนี้มีแมสอย่างเดียวไม่พอ
ต้องจัดแอสเซอรี่กันหน่อยแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่ห้างเพชรทองแม่กิมตี
ที่ถนนศรีบรองเมืองตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ

ที่นี่เขาออกแบบมาเหมือนกันนี่ฮะ

น้ำหนักน้อยหน่อยก็มีน้ำหนักเยอะก็มี

ก็บอกว่าโอ้โหลูกค้าสนใจนะ
ตอนแรกเป็นการทดลองทำเท่านั้นเอง
แล้วก็ทำโดยพนักงานในร้าน
เอามาทดลองสวมใส่โชว์ให้ลูกค้าได้ดู
ปรากฏว่ามีลูกค้าสนใจสอบถามแล้วก็อยากซื้ออยากสั่งทำ
นี่ของผู้ชายก็มี นี่ของผู้หญิงก็มี
แล้วก็มีการเอาไปแชร์กันในโลกโซเชียลกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ลูกค้าเข้ามาสอบถามและเข้ามาเลือกซื้อกันจำนวนมากเลย
ส่วนใหญ่จะนิยมซื้อเป็นทองรูปภัณฑ์น้ำหนักตั้งแต่ สอง สลึงถึง สิบ บาท
แต่ที่นิยมมากที่สุดคือน้ำหนักสักประมาณหนึ่งบาท

ลวดลายแบบโบราณก็มีนะฮะเอาไว้คล้องแมสนะฮะ
ลายแบบผู้ชายเมื่อกี้ก็มีคือทองไม่เยอะมาก
หรือว่าจะเป็นทองแบบโซ่ก็มี มีหลายแบบนะครับ
ฟังเสียงของทางเจ้าของร้านหน่อยฮะ
เกิดจากการที่ร้านเพชรของเราอะค่ะได้แจกสายสายคล้องแมสให้กับลูกค้า
แล้วแบบ feedback ดีมากเลยอะค่ะ
ทางนี้เราก็เลยเหมือนแบบเอ้ยเรามีใส่ใส่สร้อยทองใช่ไหมคะ
ก็เลยลองมาคุยกับน้องชายว่าเราทำอะไรได้บ้าง
ก็เลยเป็นไอเดียว่าแบบลองเอามาเป็นทางเลือกไหม
จุดไอเดียให้กับลูกค้าว่าแบบอ๋อสร้อยทองมาแบบเป็นใส่ของแม็กดีไหมค่ะ

แล้วสร้อยทองส่วนใหญ่คือลูกค้าตอบรับเป็นไงบ้างครับตอนนี้

มีคนแบบถามกันมาเยอะมากเลยค่ะ
แต่ก็จะมีแบบบางกระแสว่าแบบเอ้ยใส่แล้วต้องระวังไหม
คือเราก็จะบอกว่าก็ต้องใส่ในที่ปลอดภัย

บอกว่าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเวลาสวมใส่ต้องระมัดระวังคุณ
ผมมีแต่หน้ากากผ้าผมขาดทอง
ไม่เป็นไรตอนนี้ดิฉันยังไม่ได้ของขวัญปีใหม่จากคุณ

เหรอไม่เป็นไรใส่แบบนี้ก็ดีแล้ว